หนี้รายหนึ่งขับรถไปเจอลูกหนี้กับแฟนนุ่มที่ขี่รถจักรยานยนต์

จอดรถลงมาคุยมาเคลียร์กันซิ
หนี้สินที่ยืมไปจะยังไงต่อ
ทีนี้ครับลูกหนี้หัวร้อนฮะ
ซัดเลยซัดเจ้าหนี้
เอากุญแจรถเนี่ยปักหัวเลือดทะลักเลยนะฮะ ต้นห้าร้อยดอกเออดอกอาทิตย์ละสามร้อย พูดไปเลยพูดไปเลย เพราะว่าเรื่องนี้เดี๋ยวกูไปคุยกับดาบโอ๊ยไปคุย
โอ้โหเนี่ยคุณผู้ชมฮะฝ่ายลูกหนี้ก็บอกโอ้โหต้นตั้งห้าร้อยดอกเทีย
สามร้อย คุณผู้ชมถ้าคิดแบบนี้นะว่าต้นห้าร้อยดอกสามร้อยเนี่ย

หลังจากนั้นก็มีการเถียงกันแล้วก็โอ้โหเนี่ย
คุณฟาดฟันกันแล้วนะฮะ
แล้วก็มีคนคอยห้ามคอยปรามแบบนี้นะครับ
คือเป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
หนี้คนหนึ่งกำลังยืนคุยกับลูกหนี้

นะครับยืนคุยกับลูกหนี้ผู้หญิง
แล้วก็มาพร้อมกับแฟนนุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
หลังจากเจ้าหนี้ขับรถคันนี้
มาเจอกับลูกหนี้โดยบังเอิญในถนนสายหนึ่งที่อำเภอด่านช้าง
จังหวัดสุพรรณบุรีฮะตอนแรกก็คุยกันปกติฮะ
ไม่นานต่างฝ่ายโอ้โหคุณออกรถออกชาติ
หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันถึงเนื้อถึงตัวตีกันนะครับ
คือทางเจ้าหนี้พูดทำนองเตือนบอกว่าเคยบอกแล้วนะ

แต่ลูกหนี้สาวก็ชี้หน้ากลับทันที
แล้วก็ต่อว่าอีกนะฮะต่อว่าบอกว่าโอ้โหทำไมดอกเบี้ยมันโหดเหลือเกิน

ยกแรกฝ่ายเจ้าหนี้ถูกกระชากสร้อยขาดนะครับ

ที่สองต่อต่างฝ่ายต่างไม่ยอมจิกหัวกระชากตบกันสะบักสบอม

หลานของเจ้าหนี้พยายามร้องขอให้คนช่วยให้เข้ามาห้ามหน่อย
ให้แยกน้าสาวของเธอกับคู่กรณีกับลูกหนี้ออกจากกันหน่อย
แต่ไม่เป็นผลนี่คุณก็ไปฟัดเหวี่ยงกันที่เนี่ย

สุดท้ายเนี่ยแฟนนุ่มของลูกหนี้สาว

คว้าเอากุญแจรถในมือปักเข้าไปที่หัวของเจ้าหนี้จนเลือดอาบ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
พอเกิดเหตุเพจดังนำมาเสนอข่าว
ชาวเน็ตก็มาแสงความคิดเห็นทำนองต่อว่า
ฝ่ายลูกหนี้บอกว่าตอนจะเอาก็ยอมรับเงื่อนไขเขาได้หมด
แต่พอจะคืนดันไปคืนด้วยความรุนแรงแบบนี้นะครับ
บางคนก็มาแสงความคิดเห็นบอกว่าเงินเขาเวลาเดือดร้อน
ขอให้เขาช่วยแต่ยืมแล้วก็ต้องคืนด้วยสินะครับ
ซึ่งหนึ่งในคอมเมนต์ก็มีทนายความชื่อดัง
ก็คือทนายรัชพลศิริสาครเข้ามาแสดงความคิดเห็นสั้น
บอกว่าโหดจริงนะฮะ